เพราะว่าดิฉันจะพาไปดูกิจกรรมของนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เขาจัดแบบนี้ทุกปี
นั่นก็คือกิจกรรมการเกี่ยวข้าว
แต่มันจะเกี่ยวธรรมดามันก็แหมไม่น่าจำสิคะคุณค่ะ
ที่นี่เนี่ยนะเขามีวิธีการเกี่ยวข้าวแบบไหนไปดูกันเลย
นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง เอาเล ย

แทนที่จะเกี่ยวข้าวก็มาเกี่ยวลิฟตบิ้นซะเลยนะจ๊ะ
เอามาให้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำพิธีนี้ก่อนนะคะ
ที่นี่ก็คือที่แปลงนาโครงการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
จัดโครงการลงแขกเกี่ยวข้าว
เพื่อเป็นการอนุรักษ์วิถีชุมชน
สืบสารประเพณีอันดีงามของบรรพบุรุษ
แล้วเขาก็จัดมาต่อเนื่องหลายปีเลยนะ
ผมจำได้คุณชิสามวิทยาลัยมหาวิทยาลัย

มวสเนี่ยนะเขาจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกปี

โอ้ไม่ธรรมดาหรอกเพราะอะไรรู้ไหม
เขาจะต้องมีการใส่ชุดแต่งกายให้มันดูสวยงาม
ให้มันแบบแปลกแตกต่าง
ไม่ธรรมดาที่เห็นอยู่เนี่ยคือทั่วไป
พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหา
นักศึกษามหาวิทยาลัยผู้บริหารอุ้ยมากันหมดนะคะ
ส่วนไฮไลท์ที่ว่ามันคืออะไรคุณชิสา
นั่นก็คือนี่เลยคุณผู้ชมค่ะใส่ชุดไง
ถ้าชุดไม่แดงนะไม่มีแรงไปเกี่ยวข้าวหรอกค่ะคุณ

ดีกว่าฮะ ห้ามจับเป่าหลอนผู้เดียวนะครับ ออกตามทางเคเบิลทีวี เพิ่นจับไปแล้วเด้อเพิ่นบันทึก
ไปแล้วท่านพ่อแอนว่าปีหน้ารถแห่แน่นอน ไปเกี่ยวน้ำ

แน่ใจนะว่าคนพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้าวกันนะครับ
ก่อนที่จะเกี่ยวข้าวก็ต้องมีการโยกย้ายสายสะโพก
เรียกพลังเรียกความสดชื่นกันก่อน

นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคุณ
ไม่ธรรมดาแต่ละคนเขาจะใส่ชุดพื้นเมือง
ใส่ชุดพื้นบ้านใส่ชุดไทยชุดหมอลำ
อะไรก็ว่ากันไปเอาให้สวยที่สุด

คนนี้ทำไมอะคนนี้เหมาะ
ไม่ต้องใส่ชุดแดงหรอกชุดอะไรเขาก็เต้นแบบนี้ได้
เนี่ยเดินหน้าสองถอยหลังสาม

เออดิฉันต้องใส่วิกไหม ไม่ต้อง

เพราะว่าเป็นสีสันความสนุกสนาน
สืบสารประเพณีดีของคนไทยเราด้วยจ้า

คือที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เขาจัดแบบนี้ทุกปีน้องใบตองครับ

น่าจะยังรับอยู่ เออแต่ที่เนี่ยอย่างที่บอกคืออยากจะชื่นชมเขาคือเขาให้นักศึกษา รับนะ
ได้มีส่วนร่วมกับการเกี่ยวข้าวคือได้รู้ถึงที่มาที่ไปของข้าวแต่ละเม็ด
และได้รู้ถึงวิถีชีวิตของเกษตรกรชาวนาในพื้นที่อย่างแท้จริงเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเองโรงเรียนเอง
รวมไปถึงน้องหนูในชั้นอนุบาล
เขาก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องของการทำการเกษตร
การปลูกข้าวดำนาเกี่ยวข้าวแบบนี้
ให้เราได้เห็นวิถีชีวิตของเกษตรกร
ใช่ค่ะแม้ว่าอาชีพทำนาเนี่ยอาจจะน้อยลงแล้ว
แต่ก็ยังเป็นอาชีพหลักของคนไทย
โดยเฉพาะเป็นอาชีพสำคัญของบรรพบุรุษของเรา

จะได้มาเรียนรู้การเกี่ยวข้าวการดำนาแบบนี้
ก็ทำให้เรารู้คุณค่าของเม็ดข้าวแต่ละเม็ดมากขึ้น
สาธุ